ปิดท้ายที่สมคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย

ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อย
ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ระหว่างวันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนี้
ที่โรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งสนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์
โดยนายปรัชญากิรตินันนายกสมาคมกีฬายกน้ำหนักกล่าวว่า
ต้องการให้รายการนี้เฟ้นหานักกีฬากับการเตรียมความพร้อมสำหรับซีเกม สองพันยี่
และให้โอกาสเยาวชนไทยพัฒนาศักยภาพสู่การเป็นนักกีฬายกน้ำหนักของประเทศและสู่สากลต่อไปนะครับ